กันที่ลบบุรีค่ะอันนี้ไม่ได้มองหน้าแต่เขาแย่งพื้นที่ขายปลาในตลาดสดกัน
โอ้โห ยิงกันตลาดแตกอะค่ะ
เป็นพ่อค้าสองคนแย่งกันหาที่ขายปลา
สุดท้ายแล้วคนถูกยิงวิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือที่ร้านเสริมสวย

แต่ว่าเบื้องต้นมือยิงมามอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
คนที่ถูกยิงเข้าหน้าท้องหนึ่งนัดนอนจมกองเลือดอยู่ในร้านเสริมสวยที่ตลาดสดโคกสำโรงนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลโคกสำโรงแล้ว
แม่ของนายกฤษณะก็ยืนอยู่ข้างลูกโอ้โหคุณแม่นี่นะตกใจมาก
สั่นแทบจะเป็นลมเพราะว่าลูกชายตอนนี้อาการสาหัสเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะช่วงเย็นที่เกิดเหตุเป็นแผงขายปลาสดในตลาดนะคะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปดูเนี่ยกระจัดกระจายไปหมดเลย
แล้วก็มีกองเลือดเป็นทางยาวเข้าไปในร้านเสริมสวยด้วย
มีปืนไทยประดิษฐ์ลูกซองเบอร์สิบสองวางอยู่บนเก้าอี้มีขวานหนึ่งเล่มตกอยู่หน้าร้านด้วยค่ะ
มือยิงนะคะชื่อว่านายสัญญาฟองเงินอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
หลังจากที่ก่อเหตุยิงนายกฤษณะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็หลบหนีไป
เรื่องต้นเท่าที่รู้ฟังจากคนในตลาดเขาเล่าก็คือ
สัญญากับนายกฤษณะเนี่ยมีปัญหากันเรื่องทะเลาะกันล้ำเขตแดนขายปลา
แต่จริงเขาบอกว่ามันมีปัญหากระทบกระทั่งกันมานานแล้วล่ะระหว่างสองคนนี้
ล่าสุดนะคะนายสัญญาแอบไปมอบตัวกับตำรวจสพโคกสำโรงแล้ว
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางลงพื้นที่ไปที่ตลาดโคกสำโรงค่ะ
ไปคุยกับพ่อค้าในตลาดที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าได้เป็นฉากฉากเลย
เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นเห็นเลยว่าสัญญากับกฤษณะเนี่ยทะเลาะกันอยู่เรื่องขายของในตลาด
จากนั้นไม่นานอยู่อยู่นายสัญญาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเอาปืนแล้วก็วกกลับมาทะเลาะกับนายกฤษณะอีกรอบ
แต่คราวนี้เนี่ยควักปืนออกมาแล้วยิงใส่นายกฤษณะจนล้มตรงนั้นเลย
ตอนนั้นมีคนพยายามพานายกฤษณะเข้าไปหลบในร้านเสริมสวยนะคะ
นายสัญญาไม่ได้หยุดแค่นั้นนะไม่ใช่ว่ายิงเสร็จแล้วไปเลยนะ
หักปืนด้วยความที่ปืนเป็นลูกซองอะค่ะครับ
หักปากกระบอกปืนเพื่อจะใส่กระสุนเพิ่มค่ะ
เพราะดีตรงที่ปืนมันดันขัดข้องทำให้ใส่กระสุนใหม่ไม่ได้
นายสัญญาก็ยังไม่จบนะ ครับไอ้ขวานที่ตกอยู่นั่นก็ของสัญญานะ
เดินถือขวานมานั่งรอหน้าร้านค่ะ
กะว่าถ้ากฤษณะเดินออกมาเมื่อไหร่คงจะฟันอะ

แม่แม่คนยิงก็ไอ้คน
คนเจ็บเขาทะเลาะกัน ทีนี้มันไอ้คนเจ็บมาก็ มาทะเลาะกันต่อ
มาทะเลาะกับลูกลูกกับลูกก็จะมาทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันเสร็จแล้วไอ้คนยิงก็ขี่รถกลับบ้าน
คงไปเอาปืนมาแล้วก็มามาทะเลาะกันต่อภาคใหญ่
แล้วก็ถึงยิงกันก็คงเก็บกฎแล้วมั้ง
เพราะว่าแม่เขาก็ด่า ด่าใคร
ด่าคนยิงด่าคนยิงด้วยอ่าแม่
แม่คนยิงด่า ว่าลูกด่าลูกเก็บตังค์ไม่ได้อะไรต่ออะไร
ส่วนคนในร้านเสริมสวยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
เมื่อวานนี้เนี่ยกำลังอยู่ในร้านเลยกำลังดูแลบริการลูกค้าอยู่
ได้ยินเสียงดังปั้งปั้งสองนัดค่ะ
ทองนายกฤษณะเข้ามาขอความช่วยเหลือในร้าน
ร้านมือข้างหนึ่งยังถือปืนอยู่ด้วยแต่คิดว่านายสัญญาคงเห็นว่าในร้านคนเยอะเลยเดินหลบไปหน้าร้าน
เธอหันกลับไปดูคนเจ็บตอนแรกคิดในใจเลยว่าโอ๊ยจะไหวไหมเคราะห์ดีนะคะกู้ภัยมาทันแล้วก็รีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำส่งโรงพยาบาลค่ะ เขาเข้ามาประตูแล้วแล้วคราวนี้ก็คนยิงก็ตามเข้ามา เดินจะตามพยายามตามเข้ามาเดินมาอยู่ตรงข้างหน้านะครับ พยายามตามเข้ามา
แล้วเขาก็เดินกลับไป เขาน่าจะเห็นคนในร้านเยอะ ถือปืนถือปืนกับขวานแม่เขาประคองเข้ามาครับ
แม่เขาก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยแม่เขาก็เริ่มเริ่มเหมือนเหมือนช็อกอะครับลูกโดนยิงไง
ก็เหมือนเหมือนเขาจะมาซ้ำแหละครับแต่เขาก็เหมือนเจอคนเยอะเขารู้จักในร้านอยู่แล้ว
เขารู้ว่าร้านนี้มีเด็กมีลูกค้าอะไรอย่างนี้
ส่วนเรื่องปมปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้ข้อมูลว่า
เกิดจากปัญหาเรื่องแผงค้านะครับทั้งคู่ขายปลาสดอยู่ติดกันนะฮะแผงทั้งคู่เนี่ย
เนื่องจากแผงค้าของฝั่งคนก่อเหตุอยู่ติดริมทางเดินแล้วแผงค้าฝั่งคนเจ็บอยู่ข้างกัน
คนในตลาดรับรู้มาตลอดว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีปัญหากันมาตั้งแต่แบบโอ้โหรุ่นแม่กันแล้วอะนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับแม่ของคนก่อเหตุนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ยังคงมาขายของตามปกตินะฮะมาตั้งแผงขายปลาแล้วก็อาหารทะเลสดนะครับ
แต่แม่บอกแม่ก็เหนื่อยมากนะฮะก็ให้หลานสองคนเนี่ยมาช่วยขายด้วย
นี่ครับคุณแม่นะลูกชายก็เป็นผู้ต้องหาซะแล้ว
แม่บอกว่าปกติแล้วตัวเองกับแม่แล้วก็ยายของคนเจ็บไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะครับ
เพราะเรื่องมันผ่านมาเป็นสิบปีแล้วที่เคยมีปัญหากัน
แต่เรื่องปัญหาที่มีของลูกชายกับคนเจ็บเนี่ยเกี่ยวกับแผงค้าเนี่ย
มันเป็นปัญหาจริงเพราะก่อนหน้านี้แผงค้าฝั่งคนเจ็บ ที่ขายอยู่เนี่ยเป็นของตัวฝั่งเขาทั้งหมด
ฝั่งคนเจ็บเนี่ยมาขอเช่าที่ขาย ก็ตอนนั้นก็สงสาร ก็ยอมให้ขาย
จนกระทั่งมาช่วงสิบปีหลังเนี่ยไม่จ่ายค่าเช่าก็ไม่เคยว่าอะไรนะ
แต่ก็มีการทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
ส่วนเรื่องที่ลูกชายไปยิงไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดขึ้นนะครับอาจเป็นเรื่องของความไม่พอใจของวัยรุ่น
ที่ดันไปขายของใกล้ใกล้กันแล้วก็มีเรื่องกันไปมาส่วนตัว
พอเกิดเรื่องแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะฝั่งคนเจ็บก็ยังขายของอยู่นะ
ก็สงสารนะทั้งที่ความจริงเนี่ยตอนนั้นสงสารมาให้แบ่งที่ขายของด้วย
ให้จ่ายค่าเช่าสุดท้ายไม่จ่ายค่าเช่าแล้วฮุบที่เอาไปหมด
ลูกชายเนี่ยอยากจะไปประกันตัวเหมือนกันนะครับแม่บอก
แต่ฝั่งคนเจ็บบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดถึงขั้นพยายามฆ่า
ก็ไม่รู้ว่าจะประกันได้หรือเปล่าแม่ก็เลยบอกว่าก็ขอให้เป็นไปตามเวรตามกรรมก็แล้วกัน คือตอนแรกเขามาเช่า เขามาเช่านี่นี่แค่ลูกกงยามยาวไปโน่นอะตอนแรกก็เก็บค่าเช่าหรอก พออยู่ที่สองปีมันบอกของมันแล้วทั้งทั้งที่ล็อกมันไม่มีเลย ล็อกเราอยู่นี่เราต้องหน้าบ้านเรา
มีเรื่องกัน ชอบขยับไปขยับกันมาพอเกินหน่อยมันก็เอาดันไปดันไป
ทั้งที่มันไม่ขายยกกระบังขึ้นมันก็บอกให้ยกลงทั้งทั้ง ที่เรา
ทั้งที่เราเสียตังค์แล้วเขตหน้าบ้านเราเนี่ยแต่ลูกชายก็บอกว่า
ไม่ต้องประกันแม่หนูยอม เขาเจ็บไม่โกรธหรอกแต่เวรกรรมมีจริงเดี๋ยวมันก็จนเจ๊งไปเนี่ย เรายิ่งรวย อืมอันนี้แม่ฝั่งผู้ต้องหาฝั่งมือ
เขาเขาอ้างอย่างนี้นะ อะฟังฝั่งแม่คนเจ็บบ้างดีไหมคะ ฟังทั้งสองฝั่งแล้วกันเนาะเพราะว่าคุณภูริพัฒน์ก็พยายามไปตามหาแหละฝั่งครอบครัวคนเจ็บนะคะ ไปตามถึงบ้านแล้วก็ไปเจอค่ะ บ้านของคนเจ็บเนี่ยอยู่ใกล้กับวัดตะวันเย็นที่อำเภอโคกสำโรง อ่าใช่ไม่มีใครไปขายของเลย เพราะว่าหนึ่งต้องไป ครับ เพราะวันนี้เขาไม่ได้เปิดแผง

เป็นคนประคองลูกที่โดนยิงเลือดท่วมตัวไปขอความช่วยเหลือนะคะ
เธอเล่าบอกว่าปกติที่แผงเนี่ยก็จะมีตัวเธอ
มีแม่ของเธอแล้วก็ลูกชายอีกคนที่ไปขายของทุกวัน
ส่วนตัวนายกฤษณะคนเจ็บเนี่ยจะมาแค่เสาร์อาทิตย์

วันเกิดเหตุแม่บอกแม่อยู่ในเหตุการณ์
ตอนนั้นเนี่ยแม่เห็นแล้วว่าลูกชายแม่ไปทะเลาะกับนายสัญญา
ยังพูดกับลูกอยู่เลยบอกอย่าไปสนใจเขาลูก

ทีนี้จังหวะเอาปลาเก็บเข้าตู้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาค่ะ
หันไปอ้าวลูกชายโดนยิงเลยรีบประคองลูกชายเอาไว้
แล้วคนยิงก็คือในสัญญาทำท่าจะยิงซ้ำอีก
แม่ก็เลยต้องรีบพาลูกเนี่ยวิ่งเข้าไปในร้านเสริมสวยนะคะ
ฝั่งยายของคนเจ็บก็เล่าเหมือนกันบอกว่า
ที่เมื่อกี้นี้แม่ของมือปืนแม่ในสัญญาบอกว่า
อุตส่าห์สงสารใจดีให้ที่ขายของใช่ไหม
แบ่งที่ให้มานั่งขายด้วยกันแล้วก็เก็บค่าเช่า

ยายบอกเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่เลยนะ
เพราะตัวเธอก็ขายของตรงนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
แล้วที่ตรงนั้นน่ะก็ไม่ใช่ที่ของฝั่งบ้านคนยิงด้วย

คุณยายว่าอย่างนี้เธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่ารุนแรงมาก
บอกว่ายังไงก็ไม่ให้อภัยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เถียงให้เจ้าของเจ้าของที่มาจัดการ แล้วก็เฉยแล้วไม่เถียงอั้นมานานแล้ว
เขาจะไม่ขายให้เก็บของกลับบ้าน เขาจะขายคนเดียว
นี่ค่ะสองฝั่งเล่าคนละเรื่องกันเลยนะ
คือทางฝั่งคนเจ็บเนี่ยทั้งยายทั้งแม่บอกว่าเอาก็มันที่ของเจ้าของตลาด

ก็เสียค่าเช่าอะไรให้เจ้าของตลาดสิ
สองฝั่งเรื่องไม่ตรงกันคุณภูริพัฒน์บอกไม่ได้การแล้ว

ถามคนในตลาดเลยละกันไปหาคนกลางดีกว่า
ก็ไปถามข้อมูลจากคนในตลาดเขาบอกว่าโอ้โห
เรื่องนี้มันมีมากกว่าแค่ยิงกันวันนั้น
แผงค้าสองฝ่ายเนี้ยเขาทะเลาะกันมาตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นยายแล้ว
ไม่ได้เพิ่งมาทะเลาะรุ่นทะเลาะรุ่นลูก
ฝ่ายคนยิงอยากจะได้ที่ขายของเป็นของตัวเองทั้งหมด
ก็พยายามต่อว่าด่าทอเหน็บแนมกันมาตลอด
คนในตลาดเห็นกันหมดแหละรู้กันดี
ทั้งทั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งแผงคนเจ็บเนี่ย
ส่าห์รับปลาจากฝั่งคนยิงมาช่วยขายนะ

แผงของฝั่งนายกฤษณะคนถูกยิงขายดีกว่า

ก็ยังไม่วายฝั่งนั้นก็ยังมาด่าทอเหน็บแนมเป็นประจำ
พอถามว่าตกลงที่ตรงนี้เป็นของใครกันแน่
ตกลงเช่าใครไว้หรืออะไรยังไงไหม
ในตลาดบอกไม่ใช่ของใครคนใดทั้งนั้นแหละ

นี่มีครั้งหนึ่งสองแผงนี้เขาทะเลาะกันเมื่อสองสามวันที่แล้ว
ด่ากันถึงขั้นต้องโทรให้คนดูแลมาจัดการอะ บ่อยแต่ก่อนเนี้ยบ่อยเขาชอบเอากระมังกระแทก เอากระมังตัวแม่คนยิงอะนะเอากระมังกระแทกพี่สาว แล้วดันเข้าไปกระแทกแล้วพี่สาวก็จะล้มคนแถวนั้นเขารู้ดีเขาถึงไม่เข้าข้างมันสักคนนึงไม่ทะเลาะใครเขา
แต่คนนี้เพราะขายปลาดี ปลาเน่าปลาเหม็นเขาขายได้หมด มันปลาไม่ดีมันก็มาขายให้เขาเขาก็เอา
ใช่แล้วก็ปลาเนี่ยรับเขาขายนะ

รับเขาขายตลอดนี่ก็ไม่อยากวิ่งเอง
ว่าเห็นว่าขายใกล้กันก็รับมันถ้ามันเป็นคนวิ่งมาส่ง

คนหนึ่งที่คุณป้าท่านนี้บอกกับเรา
แม่ฝั่งคนเจ็บนี้เขาขายปลาเก่งมาก น่าจะเก่งฮะปลาเน่าปลาเหม็นยังขายได้เนี่ย เขาอาจจะเปรียบเปรยให้ฟังหรือเปล่า

ทีนี้ไปดูอาการของนายกฤษณะที่ถูกยิงกันหน่อยดีไหมคะ
คุณหมอผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกแล้วนะคะ
ญาติยังไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ค่ะส่วนนายสัญญาตอนนี้ตำรวจเนี่ย
ส่งตรงไปฝากขังที่ศาลจังหวัดลบบุรีโดยไม่มีการทำแผนนะคะ
เพราะหนึ่งตำรวจมองว่ามามอบตัวเองและสอง
ถ้าพาไปทำแผนน่าจะไม่รอดมีสิทธิ์โดนรุมประชาธรรม
แจ้งไปสองข้อหาค่ะพยายามฆ่าและข้อหาพกพาอาวุธปืนนะคะ
คือความจริงแล้วแต่ละเรื่องเนี่ย ต้นสายปลายเหตุความจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเลยนะ อืม
สุดท้ายเนี่ยพอคุมอารมณ์กันไม่ได้ก็กลายเป็นผู้ต้องหากันไป
แล้วมีอาวุธไงค่ะพอมีอาวุธปุ๊บมันก็ย่ามใจอืม